เราไม่ได้เจอเจอกับเขามานานพอสมควร

เมื่อก่อนเจอกันทุกวันเป็นห่วงกันทุกวัน

คิดถึงแล้วสองเดือนได้แล้วนะคุณเขียนมาสอน

หลังจากที่ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
วันนี้มีงานใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมีรายงานสดมาด้วยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูบรรยากาศวันนี้ในช่วงที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะถึงงานเลี้ยงที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำก่อนนะครับ
วันนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดนิทัศกาล
ปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลก
ศูนย์การค้าสยามภารกรที่กรุงเทพนะครับ
มาพบปะแล้วก็มาเปิดใจด้วยนะฮะ
พระเอกท่านก็ยังบวชอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็น้องทั้งสิบสองคนก็มานะครับ
เปิดใจหลังจากเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ไปเรียบร้อยผ่านมาสองเดือนแล้วนะครับ
เด็กทั้งสิบสองคนบอกว่าดีใจมากที่ตอนนี้ได้กลับไปเรียนหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้กลับไปออกกำลังกายได้ใช้ชีวิตตามปกติ
บางคนเนี่ยฟื้นฟูร่างกายด้วยกันยังไงรู้ไหมคุณเขียนมาสอน
วิ่งขึ้นลงดอยนะ ปั่นจักรยานไปวัดวันละสามชั่วโมงนะฮะ
ล่าสุดยังได้ปั่นจักรยานเพื่อการกุศล รณรงค์ป้องกันยุงลายในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วย
บางคนบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เขาได้พบเพื่อนใหม่เป็นแสนคน
ก็ติดต่อผ่านทางโลกโซเชียลนี่แหละ
อย่างน้องดอมนะฮะน้องดอมเนี่ยบอกว่าก็มีเพื่อนมาเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ประทับใจด้วยที่ได้บวชเก้าวันนะฮะ
มีพระอาจารย์คอยสอนทำให้พวกเขามีจิตใจที่สงบมีระเบียบวินัยมีจิตใจช่วยเหลือคนอื่น

น้องอดุลน้องอดุลนี่ไม่ได้บวชนะฮะเพราะว่านับถือศาสนาคริสต์นะครับ
จากนี้ไปก็จะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ในอนาคตทุกคนบอกว่าก็จะมุ่งมั่นสารต่อความฝันที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไปนะฮะ
ส่วนพระโค้ชเอกนะครับพระเอกพลจันทวงศ์นะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
ก็เปรียบเสมือน กำลังสำคัญกำลังใจสำคัญของทุกคนนะฮะ
พระเอกท่านบอกว่าตอนนี้เราทุกคนก็เปรียบเสมือนพี่น้องร่วมทุกข์

แล้วก็กล่าวเพิ่มเติมถึงสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ในครั้งนี้มาได้ ตัวของอาตมาเองก็คือคุมสติของตัวเองไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือคอยบอกน้องๆว่าในเชิงบวกประมาณว่าเดี๋ยวเราก็ได้ออกไปแล้ว อาจจะติดไม่นานนะครับ ก็คือจะคอยให้กำลังใจน้องๆ แล้วพยายามบอกน้องๆเนี่ยคือให้ความรักความสามัคคีกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามพยายามสามัคคีกันไว้

กับนักดำน้ำชาวอังกฤษที่ไปเจอทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง
เป็นคนแรกเนี่ยค่ะก็เป็นคนพูดภาษาอังกฤษ
ก็เลยเล่าบรรยากาศว่าคุยอะไรยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหทุกคนดีใจกอดกันร้องไห้
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของรัชกาลที่สิบ
แล้วก็ขอบคุณจ่าแซมค่ะฮีโร่ถ้ำหลวง
ขอบคุณทุกคนจากทั่วโลกที่ให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
แต่ละคนก็ร้องไห้กอดกันแล้วก็ขอบคุณ
สิ่งเดียวที่ทุกคนรักเราและเอ็นดู
ก็เพราะว่าทุกคน มีความรักให้กับพวกเรา
แล้วก็ผมเองก็รู้สึกว่ามีคนรู้จักเป็นทั้งโลก
แล้วก็รู้สึกนับทุกคนเหมือนเปรียบเสมือนพ่อแม่
เขาก็รู้สึกรักทุกคนครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผมเขาอยู่ในถ้ำ
จนได้ออกมาและยังไม่ได้ออกมาพบกับทุกคน
ทุกคนก็ยังคอยที่จะต้อนรับแล้วก็ยินดีที่แบบมาพบกัน
ผมเองก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็อยากจะขอบคุณ
คนทั้งโลกทุกคนจากใจครับ
แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะแล้วก็มาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลัง
เล่าถึงความรู้สึกเล่าถึงวิธีการเอาตัวรอด
ถ่ายทอดประสบการณ์หลังจากครั้งแรกที่สัมภาษณ์โดยคุณสุธิชัยหยุ่น
ก็มาครั้งนี้วันนี้อีกหนึ่งครั้งที่ได้เห็นพร้อมเพลียงกันแบบนี้
อดอมยิ้มไปไม่ได้นะคุณภาคภูมินะ
เพราะเราตามข่าวมาตลอดแล้วก็เออได้เห็นหน้าอีกครั้งโอ้โห
ก็แข็งแรงขึ้นหลังจากบวชด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นกิจกรรม ใช่เหมือน เหมือนเหมือนเป็นญาติสนิทของเราไปแล้ว
เราก็เหมือนสนิทกับเขาไปด้วยเลยเนาะ เนี่ยค่ะ
นี่ที่สยามภารกรนะคะเดี๋ยวมีกิจกรรมใหญ่นะคะ
พระราณพระราชวังดุสิตเราก็มีนักข่าวที่เกาะติดทำข่าวนี้
ไปร่วมงานเดี๋ยวมีรายงานสดเข้ามาอีกสักครู่เดียวนะคะ
แต่อยากให้ไปดูบรรยากาศที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันหน่อยดีไหมคะ
หลังจากตอนนั้นเป็นข่าวในการช่วยเหลือณวันนี้เป็นยังไง
เปิดหรือยัง นั่นน่ะสิ ไปเที่ยวได้หรือยัง ยังเที่ยวไม่ได้นะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ยังปิดปรับปรุงอยู่นะคะแต่อนุโลมไปด้านหน้าได้
จุดนะคะด้านในเข้าไม่ได้แน่ตอนนี้ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่ด้วยนะ
ฝนยังตกอยู่อะค่ะที่ถ้ำหลวงนะคะตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นักท่องเที่ยวยังไปกันเยอะเลยมาจากอีสานภาคใต้กรุงเทพไปกันเยอะนะคะ
จริงแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็รู้นะคะว่าทางการปิดบุรณะปรับปรุง
อย่างไม่มีกำหนดเป็นการปิดชั่วคราวแต่อนุโลมเปิดในบางส่วนค่ะ
คือสามารถเข้าไปกราบไหว้สารเจ้าแม่นางนอนที่บริเวณหน้าถ้ำได้นะคะ
แต่ว่าก็จะมีการกั้นเอาไว้มีลวดหนามมีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าตลอดนะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องจอดรถไว้ที่สามแยกปากทางเข้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปห้าร้อยเมตรนะคะก็จะไปถึงที่หน้าถ้ำหลวง
ได้แค่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะครับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษ
หัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนายกวีประสมพลก็บอกว่า
ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวไปเยอะจริงวันหนึ่งเป็นพันนะ
ถ้าวันหยุดเนี่ยแตะสามพันนะเนี่ยค่ะคือทุกคนอยากเห็นสถานที่จริง
โอ้ยนี่สระมรกฏเดี๋ยวให้คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังนะว่าณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
คือตอนนี้ค่ะที่ถ้ำหลวงเนี่ยยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะ
ที่โถงหนึ่งด้านหน้าเนี่ยน้ำท่วมสักประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
คนที่ไปเที่ยวบอกว่าไม่เป็นไรเห็นแค่ข้างหน้าก็พอใจ
ตอนนี้ฐานรากเสร็จแล้วนะคะตัวอาคารเนี่ยต้องรออีกสักสามเดือนน่าจะเสร็จ
ถึงจะเปิดให้เข้าชมได้ ก็คือตอนนี้อยู่ได้แค่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะครับ
ในถ้ำต้องคอยให้ถึงช่วงหน้าแรงให้น้ำลดก่อน
ป้องกันสาธารณภัยมาขนอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำท่อน้ำ
ออกให้หมดก่อนตอนนี้ยังไม่ขนออกมาหมดนะคะ

ยังอยู่ด้านในเพราะน้ำยังท่วมอยู่อะค่ะ
ก็เดี๋ยวจะให้เปิดเข้าชมได้ใจเย็นนะคะ
แต่ถ้าเปิดเข้าชมได้เนี่ยขอแค่โถงสองโถงสามเท่านั้นนะ
ลึกกว่านั้นไม่ได้นะคะคาดว่าน่าจะสักปลายปีอะค่ะ
เดือนธันวาคมฤดูการท่องเที่ยวพอดีนะคะ
โถงสองโถงสามนี่ก็โอ้โหเข้าไปลึกแล้วนะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่บริเวณสระมรกฏนะครับ
อยู่ที่ถ้ำหลวงนี่แหละห่างไปสักสองกิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่นะครับ
เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่ขอบสระมรกฏนะฮะ
ก็กำลังจะปลูกย่าพื้นที่รอบ

แล้วก็ปลูกย่าแฝกป้องกันตลิ่งพังด้วยนะฮะ
แต่ว่าน้ำในสระมรกฏตอนนี้ก็ยังเป็นสีเขียวมรกฏสวยงามนะครับ
มีกระแสน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ทำให้น้ำเนี่ยใสสะอาดมากนะครับ
ก็มองเห็นพื้นใต้น้ำด้วยนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นภาพบริเวณพื้นที่ด้านหน้านะครับ ค่ะ
การจะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการได้เมื่อไหร่เนี่ย
เพราะว่าต้องรอน้ำลด
ค่ะแต่สระมรกฏนี่มรกฏกว่าเดิม

ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ลึกขนาดนี้เนาะ

เป็นวันที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนนะฮะ

เป็นงานรวมใจเป็นหนึ่งเดียว

งานเลี้ยงที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชธานให้

คือวันนี้มีผู้มาร่วมงานเยอะมากนะครับ
ทุกคนต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ที่ได้รับเชิญให้เข้ามาร่วมงานนะครับ